ดูความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลกันหน่อยนะครับ
จากเรื่องของภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมดินสไลด์
รวมไปถึงการช่วยเหลือคนไทยที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่ภูเขาไฟมรินจานีของอินโดนีเซียด้วยนะครับ
ทั้งหมดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ยืนยันนะคะว่า สองร้อยสิบหก คนไทยที่ติดอยู่บน
ภูเขาไฟรินจานีของอินโดนีเซีย
ได้รับการช่วยเหลือลงมาทั้งหมดแล้ว

และ หกสิบสี่ คนไทยกลุ่มแรกนะคะ จะเดินทางถึงประเทศไทยในวันนี้ค่ะ
และสืบเนื่องจากกรณีดินโคลนถล่มที่จังหวัดน่านนะคะ
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
และเตรียมอบพยพประชาชนทันที
หากประเมินแล้วมีความเสี่ยงค่ะ

กล่าวว่าการลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือประชาชน
จากเหตุดินถล่มอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเมื่อวานนี้

มีการเคลื่อนย้ายประชาชนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
พร้อมสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ
เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพราะอาจจะเกิดเหตุดินถล่มขึ้นอีกค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี ประชาชนเขาเข้าใจดีว่าต้องต้องย้ายออกไปก่อน เพราะว่าฝนยังตกต่อเนื่องและดินอาจจะมีสไลด์ลงไปได้อีกนะครับ ที่จุดนั้นก็เรียบร้อยดี นอกจากนั้นก็ได้สั่ง การให้ผู้ว่า ทั้งหมดทางภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยที่ไปประชุม
นอกจากการแจ้งเตือนตามข้อมูลที่ได้จากกรมอุตุ
ได้จาก สายงานต่างๆแล้วนะครับ
ก็ให้ประเมินได้ว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องวิกฤตที่จะต้องนำคนออก
ยกตัวอย่างว่าที่บ่อเกลือเนี่ย
ฝนตกติดต่อกันมา ห้าหก วันแล้วนะครับตกทั้งวัน
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในภาคอีสานพลเอกอนุพงศ์บอกว่า
ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และกรมชลประทาน
กำลังดำเนินการเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนไปไว้ยังพื้นที่ที่เป็นแก้มลิงแล้ว
ด้านนายวีรศักดิ์ฟูตระกูลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดในการให้ความช่วยเหลือคนไทย
ที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวและติดอยู่บนบริเวณภูเขาไฟรินจานีประเทศอินโดนีเซียว่า
ผู้ประสบเหตุที่ติดค้างทั้งหมด สองร้อยสิบหก คน
ได้รับการช่วยเหลือและเดินทางลงจากภูเขาไฟแล้ว

โดย เก้าสิบเจ็ด คนบริษัททัวร์ได้ดูแลและเตรียมส่งกลับ
ขณะที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจาการ์ตาให้การดูแล
ในจำนวนนี้ หกสิบสี่ คนนะคะจะเดินทางกลับถึงไทยในวันนี้
เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนแต่ไม่ร้ายแรงมาก
และได้นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยแล้ว
ขณะที่คนอื่นมีขวัญกำลังใจและสุขภาพที่ดี
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่มีรายงานว่าตัวเลขคนไทยในพื้นที่ลงทะเบียน
กับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจากาต้าไว้สามร้อยสิบเอ็ดคนนั้น
อยู่ระหว่างตรวจสอบยืนยันค่ะ
ขณะนี้ทางการอินโดนีเซียเขาแจ้งเราว่า คนไทยลงมาหมดแล้ว สองร้อยสิบหก คนไม่มีติดค้าง
ใช่อันนั้นอันนั้นเราก็กำลังเช็คอยู่
เป็นการลงทะเบียนออนไลน์ นะฮะ
คือเราเปิดให้รับออนไลน์ แต่ว่า
ทีมสถานทูตก็กำลังเช็คไอ้ตัวเลขที่ทางอินโดให้มา
แต่ทางอินโดก็ แจ้งเราบอกว่า
ขณะที่ก่อนการประชุมครม.นะคะนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นำคณะผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดประกวด Miss Universe สองพันสิบเก้า
เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีบนตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
หลังไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพประกวด Miss Universe สองพัน
และถือเป็นครั้งที่สามในรอบ สิบสาม ปีของประเทศไทย
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในเวทีนี้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุสั้นๆหลังการเข้าพบว่า
มีการเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด
ซึ่งเราก็รับพิจารณาค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะนำ
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่บริเวณหอศิลปะวัฒนธรรมค่ะ

ครับ ขอบคุณคุณระพีพันธ์ครับ